นี้คำว่าโคตรต้องมี โคตรเรื่องอะไร ครับ
ประหลาดฮะเป็นความประหลาดของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งครับ
อยู่ดีให้นึกถึงทรงมหาทัยอย่างนี้นะแหวก
ทรงมหาไทยแหวกแต่ว่ารอบนี้มหาไทยคือแหวกผมฮะ
ไปไปมากลุ่มวัยรุ่นที่ว่าไม่ใช่แหวกผมแต่ว่าแหวกหนังศีรษะ
เอามีดโกนกรีดกลางหัวออกเลยฮะ
จริงจังเหตุการณ์นี้บรรจงกรีดเลย
กรีดทุกคนเลยเหรอก็แก๊งนี้เขาคุณคุณต้องการดูอะไรฮะ กลัว

เขาเอาใบมิดโกนกรีดกลางหัวพอกรีดปุ๊บเลือดมันไหลถูกไหม
เวลาคมมีดมันจีกรีดไปที่หัวเนี่ยเลือดมันไหล
พอเลือดมันไหลเพื่อนไอ้คนที่นั่งเนี่ยแหก
ทำไมแหกแผลใช้คำว่ากูเข้าเพื่อนกัน
แหกแผลหน่อยแหกแผลเพื่อให้เลือดมันยิ่งไหลออกมา

แก๊งนี้เขาบอกว่านี่คือความชอบของเขาฮะ
ให้รู้สึกแก๊งอะไรนะซาดิตชอบชอบความเจ็บ
ชอบความเจ็บปวด เจ็บปวดเออเออชอบความเจ็บปวดฮะ
หลายต่อหลายคนบอกเออทำทำไมไม่เข้าใจต้องการอะไร
บางคนก็แซวเลยอยากได้ทรงมหาทัยใช่ไหมล่ะ
อันนี้คือแหวกหนังศีรษะด้วยมีดโกนเลย

บางละจันเป็นไอดอลในหัวแน่

คือบอกพวกบรรดาคนที่มาด่าเขา

คนที่มาแสดงความเห็นต่อเนื่องก็บอกเออจริงว่ะ
มันเป็นเรื่องของแกฉันก็ไม่ได้เจ็บปวดอะไรหรอก
แกจะเจ็บแกจะปวดเรื่องของแกเหมือนกัน

ก็แสดงความเห็นกันต่อไปแต่เหตุการณ์นี้